เอาล่ะมาดูประเด็นสถานการณ์ต่างประเทศของเรากันต่อนะคะ ครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นความตึงเครียดที่เกิดขึ้น

แต่ขยายวงไปถึงหลายประเทศที่
กังวลว่าอาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้นนะคะ
เรื่องนี้รัสเซียเองยังคงออกมาประนามตุรกีอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะที่ประธานาธิบดีตุรกีก็ออกมาแถลงบอกว่า
ไม่อยากให้สถานการณ์นี้บานปลายไปมากกว่านี้แล้วค่ะ
เซียก็ออกมาประนามตุรกีนะคะ
โดยบอกว่าตุรกีกำลังสมคบคิดกับกลุ่มก่อการร้าย
พร้อมยังเรียกร้องให้ชาวรัสเซียทุกคน
ยุติแผนการท่องเที่ยวในประเทศตุรกี
ตามคำแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย
กังวลในความปลอดภัยของพลเรือนค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นผลกระทบมาจากการที่กองทัพตุรกีนั้น
โจมตีเครื่องบินรบซูยี่สิบสี่ของรัสเซีย
ตกลงมาจนทำให้นักบินรัสเซียเสียชีวิตหนึ่งคน
ส่วนนักบินอีกคนนึงที่ตอนแรกเห็นภาพว่าดีดตัวออกมาจากเครื่องบินทั้งสองคนได้เนี่ย
คนนี้อาการสาหัสแต่ว่าปลอดภัยแล้วนะคะล่าสุด
กำลังพักฟื้นอยู่ที่ฐานทัพอากาศรัสเซียในเมืองลาตาเกียของซีเรียค่ะ
มีเรื่องเล่าจากนักบินผู้รอดชีวิตคนนี้ด้วย
เขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาไม่ได้บินลุกล้ำน่านฟ้าของตุรกีเลย
รวมถึงไม่ได้รับการเตือนใดจากตุรกีเลยด้วย
ซึ่งตุรกีบอกว่าเตือนไปเป็นสิบครั้งแล้ว
แล้วก็บอกว่าลุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้า
เรื่องนี้สองฝ่ายก็ยังคงมีหลักฐานของแต่ละฝ่ายยืนยันกันอยู่นะคะ
แต่พูดไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง Should I?
ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดจากกองทัพรัสเซียค่ะ
ไปประจำการที่ฐานทัพอากาศรัสเซียที่เมืองลาตาเกีย

รวมถึงเสริมความแข็งแกร่งให้กับปฏิบัติการ
โจมตีกลุ่มก่อการร้ายในซีเรีย
พร้อมทั้งยังสั่งระงับการติดต่อทางทหารระหว่างรัสเซียและตุรกี
เพื่อตอบโต้เหตุที่เกิดขึ้นอีกด้วย

รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียก็เปิดเผยนะคะว่า
การยิงเครื่องบินรบของรัสเซียครั้งนี้
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนยั่วยุจากตุรกีก็เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นรัสเซียจะไม่ทำสงครามกับตุรกีเพราะเรื่องนี้ค่ะ

จะไม่มีสงครามระหว่างสองประเทศนี้เกิดขึ้น

ไม่ได้สร้างความตึงเครียดให้กับแค่ภาครัฐของทั้งสองประเทศ

แต่ที่แน่ภาคเอกชนประชาชนพลเรือนชาวรัสเซียนี่แหละ
เขาออกมาประท้วงหน้าสถานทูตตุรกีเพราะว่าไม่พอใจ บางส่วนก็นำไข่ไก่นำผลไม้เน่าออกมาปาใส่สถานทูตตุรกีค่ะ
บางส่วนก็ถือป้ายประณามตุรกีเลยบอกว่าเป็นฆาตกรนะคะ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนี้ก็ร้อนไปถึงนายเรเจป เทยิป แอร์โดอาน ประธานาธิบดีของตุรกี
บอกว่าตุรกีไม่ต้องการทำให้สถานการณ์
และยังระบุด้วยว่าการตัดสินใจโจมตีเครื่องบินซู ยี่สิบสี่ ของรัสเซียนั้น
เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการปกป้องความมั่นคงภายในประเทศ
แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าเครื่องบินลำนี้ของรัสเซีย
ถูกยิงขณะอยู่ในต้านฟ้าของตุรกีจริง
แต่ไปตกในพรมแดนของซีเรียค่ะ
มาดู